สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเอง
ผมอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
โอ้โหเห็นบรรยากาศธรรมชาติทุ่งน้ำแบบนี้น้ำเยอะมากๆเลยแน่นอน
ผมจะมาพายเรือ แต่ก่อนอื่นไปหาเรือกันก่อนหน่อยดีกว่า

ไม่มีเรือ เรืออยู่ไหน เรืออยู่
ไหนกันครับเนี่ย เรืออยู่ทางนี้ค่ะ
โอ้อยู่ทางนู้นเองครับ โอ้ยผิดทาง
เลือกทางผิดยังคิดได้แต่ถ้าเลือกเรือผิด จมน้ำนะครับ
แต่เรือนี้น่าจะยังดีอยู่เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มดเนี่ยจะพาผมไปทำอะไรบ้างครับ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
พี่พลครับก่อนที่เราจะพายเรือออกไป
ให้พี่มดเล่าถึงสวนพฤกษศาสตร์
แห่งนี้หน่อยฮะว่ามีประวัติที่มาที่ไปอย่างไรครับ
สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ ก็มาจัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ดำเนินงานมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมแล้วก็อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่น

จุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นะคะที่มีที่เดียวในภาคตะวันออกเลย
นั่นก็คือป่าเสม็ดโบราณค่ะ
ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นลูกข่ามรดกของแผ่นดินนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจูด้งจะลองพายเรือคายักดู
ว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมตามลุ้นแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วครับพี่มดครับ

ทำไมเขาถึงเรียกว่าป่าเสม็ดนะฮะพี่มดฮะ ค่ะ
ก็ต้นที่เห็นเนี่ยนะคะ ชื่อว่าต้นเสม็ดค่ะเสม็ดขาว
มองไปซ้ายขวาจะเห็นต้นที่มีลำต้นลักษณะสีขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ครับ
แล้วก็ข้างในถึงจะเป็นแก่นเนื้อไม้ของเขานะคะ
ประโยชน์ของเขานะคะ เนื้อไม้เนี่ยนะคะเขาสามารถเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ
แล้วถ้าเป็นในเชิงของธรรมชาตินะฮะต้นเสม็ดนี้เขามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ในส่วนนี้นะคะมันก็จะเป็นที่กำบังของสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ
ค่ะเอา ไว้หลบเอาไว้เกาะเอาไว้วางไข่นะคะหลบซ่อนอยู่ในธรรมชาติค่ะ อืม
นอกจากจุดนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ก็จะมีสะพานรักเสม็ดนะคะ ซึ่งเป็นสะพานไม้สีแดงนะคะ
ไปกันต่อเลยไหมฮะ สวัสดีครับไปเลยค่ะ
เห็นข้างหลังตรงนี้ที่เป็นกอย่าแบบนี้อันนี้คือต้นอะไรครับ
เนี่ย อันนี้ก็คือกกกระจูดค่ะ
กกกระจูดเขาเอาไป ทำอะไรได้บ้างฮะ ใช่
ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะเอาไปขึ้นรูปนะคะ สานเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
ไปเราไปกันต่อเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถึงแล้วครับนี่คือสะพานรักเสม็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายรูปนะครับ
ในที่สุดก็มาถึงสักทีหลังจากที่พายเรือมาอย่างแสนยาวนานครับ
สะพานรักเสม็ดนั่นเองครับ ตอนนี้มาถึงแล้ววิวดีมากเลย
ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโอ้โหวิวดีจริงแล้วตรงนู้นก็ภูเขานะครับ
ตรงนี้ก็แม่น้ำอ่าสักแชะสองแชะหน่อยครับ
ให้พี่มดฝากหนะครับถ้าใครอยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้ครับ

เปิดให้บริการทุกวันค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
มีกิจกรรม เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพายเรือขยักนั่งเรือเครื่องปั่นจักรยาน
หรือว่าเดินชมธรรมชาติพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับ

ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ